นี้ผลไม้เยอะตามฤดูกาลก็เยอะนะคะ
พาไปดูผลไม้ที่เป็นแบบโอ้โห
ไม่ต้องพูดเยอะแล้วกันทุเรียนนี่แหละคุณค่ะ
สวนทุเรียนในจังหวัดราชบุรีเขาเปิดให้คุณเข้าไปชมสวน
และคุณสามารถสั่งสั่งกลับบ้านได้แบบสดเลย
ไปเลือกจากในสวนเลยแหละและนี่เป็นพันธรีเมียมด้วยนะคะ
คือคนที่ชอบทุเรียนคุณอดใจไม่ไหวแล้วถ้าคุณเห็นภาพตะกี้นี้ จริง
เอาเป็นว่าที่นี่เขามีทุเรียนสายพันธุ์ใหม่ที่บอกว่าพรีเมียมเพราะสายพันธุ์
ที่ว่าคือก้านยาวตะนาวสี
ไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้ยินเหมือนกันและนี่คือสวนทุเรียน
หลงลินเมืองราชบุรีอยู่ตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีนะคะ
สวนแห่งนี้เขาปลูกทุเรียนเป็นพันต้น
มีทั้งสายพันธุ์ธรรมดาอย่างหมอนทองชะนีก้านยาวหลงลินลับแลและ
มูซันคิง โอ้โหนี่ทีเด็ดเลยอะ มูซันคิงก็ดี
ปกติเขาส่งออกเราไม่ค่อยได้ทานกันนะคะจริงที่บอกว่าทุเรียนแห่งนี้เขามีรสชาติไม่เหมือนใคร
เพราะเขาบอกว่าสภาพภูมิประเทศไงฮะในจังหวัดราชบุรีเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์
มีทานน้ำมีแร่ธาตุในดินตลอดแนวมากกว่าที่อื่น
ตอนนี้ทางสวนเขาเปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปเที่ยวชมในสวนได้
ถูกใจต้นไหนชี้บอกสอยลงมาให้กินกันแบบสด
ราคานะแล้วแต่สายพันธุ์

แต่ว่าแต่ละสายพันธุ์มันก็มีวิธีการดูที่แตกต่างกันออกไป
แต่ละไซส์แต่ละราคาไม่เหมือนกัน
อย่างเช่นทุเรียนพันหลงแล้วก็ก้านยาวตะนาวสี
จะอยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาท
ก็จะราคาสูงนิดนึงแต่ถามว่าถูกกว่าข้างนอกไหมถูก

หมอนทองกิโลกรัมละร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาท
ส่วนมูซันคิงก็อยู่ที่กิโลกรัมละสามร้อยบาท
นะคะ ทำเป็นเล่นไปเคยเห็นนะมูซานคิงกิโลกรัมละเป็นพัน

ทางเกษตรจังหวัดราชบุรีคุณดวงสมรพฤทธิกุลนะคะ
บอกว่าปัจจุบันจังหวัดราชบุรี
มีเกษตรกรหันมาปลูกพืชเศรษฐกิจอย่างทุเรียนมากขึ้น
ก็เชิญชวนค่ะเดินทางไปเที่ยวชมสวนกันได้
ตั้งแต่วันนี้จนถึงปลายเดือนกรกฎาคมเลยนะคะ
หรือใครสนใจติดต่อสอบถามได้ที่
สำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรี
หรือหากต้องการเที่ยวชมสวนทุเรียนหลงลินเมืองราชบุรี
ติดต่อไปได้เลยหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้
โอ้โหเห็นแล้วอยากกิน